มาต่อกันที่อีกหนึ่งศิลปินกันบ้างค่ะ
คนนี้ต้องบอกเลยว่าโด่งดังมาเพราะว่าฝีปากจริง
นอกจากว่ามีเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์
แล้วเขายังมีฝีปากที่แบบคมคายคารมเป็นต่อ
รูปหล่อเป็นรองนะแต่พี่โอ๊ตนี่ก็หล่ออยู่เหมือนกันเขาบอกว่าพักหลัง
หลังเนี่ยแหมฝีปากฝีกล้าของแกมันชักจะเยอะไปแล้ว
ชักจะไปกันใหญ่นะคะก็เลย
หลายครั้งมีการนำเสนอแบบตรงไปตรงมา

พักหลังมาเนี่ยเขาบอกว่าเริ่มจะซาลงเริ่มจะเบาลง
หลายคนก็สงสัยพี่โอ๊ตโดนเบรกหรือเปล่านะฮะ

งานนี้พี่โอ๊ตประโมทประธานก็ออกมาบอกว่า

คือไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงอะไรตัวเขาได้ไปมากกว่านี้แล้วล่ะ

ที่แสดงออกไปเป็นตัวของตัวเอง
ทั้งนี้ค่ะคุณพ่อคุณแม่ของเขาก็มีเตือนเรื่องการใช้คำพูดอยู่บ้าง
โอ๊ตก็บอกว่าจะพยายามปรับตัว
แล้วก็จะแสดงความเห็นในมุมมองของตัวเองแบบซอฟต์ลงนิดหนึ่งนะคะ

แต่เราก็ทำไม่ได้เพราะว่าเราเป็นแบบนี้ไง
เราผมเป็นอย่างนี้มันแก้ไม่ได้
ผมไม่ได้อยากให้มองว่าผมดังเพราะว่าผมต่ำตมนะ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่เขามาตามเราแล้วเขามาชอบเราจริง
เขาจะรู้ว่าเนื้อแท้เราไม่ได้เป็นแบบนั้น

หรือว่าคนที่เราสนิทแล้วเรารู้สึกว่าไอ้คนนี้หยาบคายได้
คนที่ผมแคร์ที่สุดผมแคร์พ่อกับแม่มากกว่า
ผมแคร์พ่อกับแม่มากแล้วก็แม่ก็เคยเตือนว่าแบบ
เฮ้ย อยากพาให้น้อยลงไหมหรือว่าพ่อก็บอก
คือผมอยากจะบอกทุกคนว่าผมเป็นคนสาธารณะ
ดาราทุกคนเป็นคนสาธารณะแต่คุณอย่าลืมว่าเขาเป็นคนนะครับ
ถูกป่ะไม่มีใครชอบที่เรามาชี้หน้าด่ากันหรือมาพิมพ์ด่า

ด้วยอย่างหนึ่งคือพี่โอ๊ตเขาเป็นคนตลก
พูดจาจะมีมุกแซวอะไรบางทีก็สองแง่สามงามกันไปบ้าง
แต่ว่าอย่างที่พี่โอ๊ตบอกไปว่าจะใช้คำแบบนี้กับเพื่อนสนิท
เวลาเป็นงานเป็นงานเนี่ยเขาก็ไม่พูดจาหยาบคายนะคะก็ติดตามกันได้แหละ
ทางนี้ค่ะพี่โอ๊ตเองก็แย้มถึงข่าวดีด้วยว่า
เตรียมจะจัดคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกในชีวิตของการเป็นนักร้องของเขา

เพื่อเอาใจแฟนคาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในช่วงปีหกหนึ่งนี้แหละค่ะ
คอนเสิร์ตผมมันอาจจะไม่ได้เหมือนคอนเสิร์ตอื่น
มันคงจะเป็นมันคงจะเป็นแบบร้องเล่นเต้นทอล์กแล้วก็ความสนุก
แขกรับเชิญเนี่ยสนุกแน่นอนคือคอนเสิร์ตตอนนี้เพิ่งจะได้สถานที่ครับ
คร่าวๆแล้วแล้วก็กำลังเริ่มเดี๋ยวพอมกรามาก็จะเปิดแล้วก็จะมาประชุมกันแล้วครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่มีเอกลักษณ์ความเป็นเฉพาะตัวชัดเจนเลยทีเดียว
ทั้งอุปนิสัยร่าเริงแล้วก็ของสะสมที่หลายคนคอยติดตามพี่โอ๊ตอยู่
เพราะว่าเขาสะสมกล้องกล้องเขาก็แสนแพงด้วยทีเดียวนะ
ก็ลองติดตามกันดูต่อไปอะไรที่อย่างที่บอกไปอีก
พฤติกรรมอะไรที่ไม่เหมาะสมอย่าเรียนแบบ
แต่ว่าอันนี้เขาสนิทกันกับเพื่อนก็มีการพูดจาแบบแซวเล่นกันแรงไปนิดหนึ่งบ้าง